เพราะว่ามีหนุ่มถูกอบริขับรถประกบยิง
แต่ว่ากระสุนปืนไปถูกเมียนะครับ

เพราะว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ที่ไปไลน์คุยกับแฟนของคนยิง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงราย
เพราะว่าตำรวจรับแจ้งมีเหตุยิงกันบริเวณหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลงิ้วอำเภอเทิง

ทราบชื่อผู้ถูกยิงก็คือนางสาวสาวิตรีพรมวงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีบาดเจ็บสาหัส
ส่วนนายเพิ่มผลสุริยาอายุสามสิบปี

ได้นำตัวนางสาวสาวิตรี

จากการสอบสวนนายเพิ่มผลก็
ว่าก่อนเกิดเหตุนายเพิ่มผลพร้อมกับภรรยา
ก็ไปตลาดตอนเช้าในวันที่สิบสามนะ
ชาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งปรากฏว่านายเอกอุดม
ไม่พอใจที่นายเพิ่มผลเคยคุยไลน์กับแฟนของนายเอกอุดม
จึงทำให้โกรธแค้นกันมาแล้วก็
นายเพิ่มผลเคยซื้อยาบ้าจากนายเอกอุดมจำนวนสามเม็ดราคาเม็ดละหนึ่งร้อยบาท
แต่ไม่ยอมจ่ายเงินให้ทำให้เมื่อเจอกันกลางตลาด
ก็มีเรื่องโต้เถียงกันก่อนจะแยกย้ายกันกลับ
แล้วก็ท้ายที่สุดก็มีเหตุว่านายเอกอุดมมาตามประกบรถของนายเพิ่มผล
แล้วก็ยิงเข้าใส่รถแต่นายเพิ่มผลไม่ถูกกระสุนปืนเป็นอันว่าภรรยาของนายเพิ่มผลถูกกระสุนปืนแทนนะครับเรื่องนี้
พันตำรวจเอกทันชัยยศชูสกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเทิงจังหวัดเชียงราย เปิดเผยความคืบหน้าคดีบอกว่าขณะนี้ตำรวจหลายหน่วยงาน
ระดมกำลังติดตามสืบสวนกระทั่งพบรถพลิกอัพวีโก้
สีบรอนทองทะเบียนบ่อใบไม้ททหาร ห้าสี่เจ็ดเก้า พะเยา
จอดไว้ที่อำเภอพญาเมงราย โดยใช้สีดำเนี่ยพ่นทับ
เพื่อปกปิดสีเดิมทั้งคันและสวมทะเบียนปลอมเป็น
ชชิงทสันฐานสามเก้าศูนย์กรุงเทพจึงยึดมาตรวจสอบ
แล้วก็ออกกดดันตามกลุ่มเพื่อนรวมถึงพูดคุยกับพ่อแม่
ของนายเอกอุดมให้ช่วยประสานนำตัวนายเอกอุดม
มามอบตัวที่สพเทิงนะครับซึ่งพ่อแม่ของนายเอกอุดม
ก็รับปากว่าจะนำตัวมามอบภายในสามวัน
อกจากนี้ได้ออกหมายเรียกนางสาวนัทนิชาใจเรือนหรือว่าอิม
แฟนสาวของนายเอกอุดมที่นั่งเบาะหน้า
คู่กันมากับนายเอกอุดมในวันที่เกิดเหตุนะนะ
เพื่อมาให้การในฐานะพยานซึ่งตำรวจคาดว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นการวางแผนมาก่อน
อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบ
บังเอิญมาเจอคู่อบริที่ตลาด
แม้จะแยกย้ายกันไปแล้วแต่ก็จะมาเจอกันกลางทางอีกนะครับ
และมีความแค้นเคืองกันมาก่อน
ทำให้มีการขับรถตามไล่ยิง
แต่กระสุนพลาดไม่ถูกนายเพิ่มผลคู่อบริ
แต่ไปถูกศีรษะของนางสาวสาวิตรีภรรยาของนายเพิ่มผลจนเสียชีวิตนะครับ
ด้านของนายอุศนีพรมวงแม่ของนางสาวสาวิตรีผู้เสียชีวิต

หลังจากทราบข่าวว่าลูกสาวถูกยิงเสียชีวิต
ก็รีบเดินทางกลับมาร่วมงานศพนะครับ
โดยเล่าให้ฟังบอกว่าในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สิบหก มิถุนายนนะครับ

ตั้งแต่เช้า วิญญาณลูกสาวได้มาเข้าร่างของน้าสาวถึงสี่ครั้ง

กอดผู้เป็นแม่และกล่าวขอโทษ
ว่าไม่ทันได้ไปหาแม่ที่สวิสเตอร์แลนด์
ซึ่งแม่ได้ทำวีซ่าให้แล้ว
แต่น้องบีหรือว่านางสาวสาวิตรีขอเลื่อนไปเป็นเดือนหน้า

ให้อโหสิกรรมให้กับมือปืน
ซึ่งครั้งแรกนะครับผู้เป็นแม่ก็มีอารมณ์โกรธแค้นมือปืน

แต่พอเหมือนวิญญาณลูกสาวมาบอกให้อโหสิกรรม
ผู้เป็นแม่ก็คงจะทำตามความต้องการของลูกสาว
ส่วนเรื่องคดีก็ต้องว่าไปตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
เขาเข้าไปใน
ร่างของน้องสาวน้องสาวมีชื่อน้อง
เนี่ยนะคะเขาก็ไปร้องไห้ตรงให้น้องให้น้าต๋อม บอกน้าต๋อม
ว่าทำไมปองปองมาพูดให้บีบี
อย่างนี้ ทั้งทั้งดี

สารที่พ่อของน้องบีจะต้องเซ็นอนุเอกสารแล้วก็อนุเอกสารในห้องเราก็เจอแล้วแหละ
ทีนี้เขาก็เดินตามนี้ไปไปกับน้องไปกับหลานสาวนี่แหละกับการ
แล้วก็มียายนางไปด้วยน้องต่อมว่าเอ่อบีบีบี
บีไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงยาย
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงยายนะแม่แม่รักดียายรักดี
เขาก็บอกบีก็รักแม่บีรักแม่แม่บีขอโทษบีขอโทษ
ยายบีขอโทษเขาก็ร้องพูดของเรื่องของเขาไปอย่างนี้นะคะ
น้ำเสียงก็เป็นของบีใช่ค่ะน้ำเสียงเขาก็เป็นของบี
แล้วเขาก็ร้องไห้แม่บีขอโทษบีขอโทษบีรักแม่บีรักแม่
จนสุดท้ายเขาบอกว่าแม่บีจะไปแล้วนะบีจะ ไปอยู่บนสวรรค์
บีจะไปอยู่บนสวรรค์บีจะไปแล้ว
และบอกให้ทุกคนที่มาในงานบีนะแม่ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้กับบี
เรื่องของคดีนี้ก็ต้องตามกันต่อนะครับ
ในการจับตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายเอกอุดมนะครับ